มาเช็คดวงกันว่าใครจะตกงาน
หนุ่มสาวปีใดที่จะมี เกณฑ์ดวงตกและตกงานในช่วงนี้ ค่ะ

และจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสองแม่บ้านทำอาหารสถานครัว
มันกระเด็นว้ายมันกระเด็น
มาสนุกต่อรัวๆกับหนุ่มเจมส์ บี โอ วาย
ที่มีปัญหาเรื่องการใช้ภาษาไทย
องสามหมึกโหเลอะมุ้งมุ้ง เลอะหมึกหมดหมึกหมก
ในรายการแม่บ้านประจันบาน